ปกติเราจะเห็นสาวประเภทสองเนี่ยสร้างสีสันได้ดีเลยนะคะ
แล้วก็แต่ละจังหวัดของปีนี้ก็สีสันไม่แพ้กันเลยทีเดียวค่ะ
พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดอ่างทองกันเลยนะคะ
ไปดูหนุ่มใหญ่เขามาเกณฑ์ทหารแต่ว่าใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันก่อนเลยค่ะ
นี่นะคะหนุ่มรายนี้ชื่อว่านายอำพลจรูงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
มาพร้อมน้ำหนัก สามร้อย กิโลกรัม
เข้ามารับการตรวจคัดเลือกทหารกองเกิน
เข้ารับราชการทหารกองประจำการปี สองพันห้า
ร่วมกับชายไทยอีกประมาณสามร้อยแปดสิบคน
ที่ห้องประชุมอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
แต่ว่าเจ้าหน้าที่รับทหารเกณฑ์ในจังหวัดอ่างทองเข้าประจำการแค่ เจ็ดสิบห้า คนเท่านั้นค่ะ
ด้วยบิ๊กไซต์แบบนี้นะคะทำให้ทหารสองนายต้องคอยพยุง
ทั้งตอนลุกตอนเดินแล้วก็ตอนนั่งเพราะเกรงว่าจะล้มลงไปนะคะ
ผลปรากฏว่านายอำพลได้รับการยกเว้นการจับใบดำใบแดง
เพราะอะไรเพราะว่าอยู่ในประเภทสี่ที่อ้วนพีเกินไปนั่นเองค่ะ
ส่วนนี้ค่ะสองสาวสวยนี้นะคะเป็นสาวประเภทสอง
คือนายดำรงศักดิ์สมณบารมีอายุ ยี่สิบสี่ ปี
แล้วก็นายปียพงศ์พึ่งแสงจันทร์อายุ ยี่สิบสาม ปี
สู้กล้องมากนะคะระหว่างรอคิวเกณฑ์ทหารค่ะ
แต่ละคนก็มั่นใจสุดแบบนี้
เจ้าหน้าที่คงไม่รับเข้าไปป่วนกองทัพอย่างแน่นอน
บกไม้บกมือกันด้วยเช่นเดียวกับที่จังหวัดน้องคาย
บรรยากาศการเกณฑ์ทหารที่อำเภอท่าบ่อ
ก็คึกคักไม่แพ้ที่ไหนเลยค่ะคุณผู้ชม
มีการเข้ารับการคัดเลือก ห้าร้อยหนึ่ง คน
ต้องการทหารเกณฑ์๑๕๒คนในจำนวนนี้
มีผู้ได้รับการยกเว้นประเภทสอง สองด้วยกันค่ะ
ก็ไม่ได้เสียใจนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตในการดำรงชีวิตอยู่
ไม่ว่าจะเป็นการเป็นคนดีแล้วก็ช่วยเหลือสังคมนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นทุกๆด้านที่ว่าสังคมให้โอกาสเรา
ในการปฏิบัติตนเป็นคนดีช่วยเหลือคนอื่น
ให้ผู้ยากไร้อะค่ะหรือว่าให้แก่คน
ที่ประสบปัญหาต่างที่ต้องการช่วยเหลือค่ะ
แล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือทุกเมื่อค่ะ
หน้าตาสวยแล้วก็ผิวพรรณดีมากๆเลยนะคะ
พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ
ดำเนินไปท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวนะคะ
ปีนี้ผู้เข้ารับการเกณฑ์ทหารมี ห้าร้อยยี่สิบเก้า คน
ขอผ่อนผัน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน
ต้องการยอดส่งเข้ากองประจำการจำนวนร้อยกับแปดคนค่ะ

ก็เลยทำให้นายศิรชัยจันพัชรินนายกเทศมนตรีตำบลหนองไผ่
ก็มีการนำพัดลมขนาดใหญ่ไปติดตั้งเพื่อระบายความร้อน
ก่อนที่กองเชียร์แล้วก็ผู้เข้ารับการเกณฑ์ทหาร